ปรากฏว่าไปเจอของดีบนขอนไม้
ของดีที่ว่าคืออะไรเข้าป่าไปดูเลย
เหตุเกิดจากขอนไม้ค่ะ
จริงของคุณแต่มันโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
เห็ดเกิดจากขอนไม้ค่ะ
คุณคะเนี่ยชาวบ้านเขาตั้งใจเข้าป่า

แต่ดันได้เห็ดติดมือมาด้วย
เอาโชว์ของฉันไหมใช่ไหมล่ะ
คุณยายนะคะชื่อว่าคุณยายเห็นนะคะ
คือคุณยายเห็นเนี่ยค่ะเขาบอกอย่างนี้ว่าเขาเป็นติ๊กต๊อกเกอร์ท่านหนึ่ง
ที่อยู่ในหมู่บ้านสุขสำราญ

เข้าป่าตั้งใจจะไปสับหน่อไม้
ไปเอาหน่อไม้ออกมาเอามาทำอาหารทานเนี่ยนะ

ที่ป้ายิ้มอยู่เนี่ย

คือก็ต้องไปเก็บหน่อไม้เสร็จ
แล้วก็ไปเก็บเห็ดตามขอนไม้กลับไปกินที่บ้าน
สรุปก็คือได้อุปกรณ์ได้วัตถุดิบ

และเพาะเลี้ยงขายสร้างรายได้ได้ด้วยนะจ๊ะ
ราคาตามตลาดเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

รสชาติจะหวานด้วยนะคะ

เจอร์ของมันจะหนึบหนึบกรุบกรุบนิดนึง
คุณลองคิดลองเอาไปแกงใส่น้ำยะนาง
อ่ากินใส่หน่อไม้ด้วยได้หน่อไม้มาแล้ว

ใส่ฟักทองด้วยจะใส่ผักหวานใส่บวบใส่อะไรว่าไป

โอ๊ยเป็นตาแซ่บ

โอ้โหคือมันเป็นวิถีชาวบ้านที่แบบ
มันน่ารักดูแล้วมันมีความสุข

ว่านะเก็บไปปั๊บรอฤดูใหม่
หรือช่วงใหม่ที่ฝนมันตกมาใหม่ ค่ะ

แล้วดูดิเหลือก็ไปขายนะได้อีก

เอาไว้ให้เห็ดกิน เออ